มันไม่ได้ผลก็เพราะว่ามันผิดวิธีไงรู้ไหมว่าการออกกำลังกายแบบผิดวิธีเนี่ยนะอาจจะทำให้เดี้ยงก็ได้นะเธอสะบัดไปสะบัดบานเดินอย่างงี้เลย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

เขาก็บอกจะสะบัดสะบัดก็สะบัดอยู่เนี่ยจนไขข้อจะหลุดแล้วขาฉันก็ยังไม่เล็กเลยเนี่ย
มันไม่ได้ผลก็เพราะว่ามันผิดวิธีไง รู้ไหม ว่าการออกกำลังกายแบบผิดวิธีเนี่ยนะอาจจะทำให้เดี้ยงก็ได้นะเธอสะบัดไปสะบัดมาเดินอย่างนี้อ้าวเห รอ

มันไม่ได้ผลก็เพราะว่ามันผิดวิธีไงรู้ไหมว่าการออกกำลังกายแบบผิดวิธีเนี่ยนะอาจจะทำให้เดี้ยงก็ได้นะเธอสะบัดไปสะบัดบานเดินอย่างงี้เลย

และถูกวิธีสำหรับสาวๆที่อยากขาเรียวและบั้นท้ายกระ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

หุ่นเสียเปรียว
อร์

สัปดาห์ที่ผ่านมาเราบริหารและฟิตหุ่นกันเกือบครบ
ทั้งบอดี้เวท ทั้งลดต้นแขน บริหารไหล่และหลัง
กับท่าง่ายๆที่ทำตามกันได้ที่บ้าน
นั่นก็คือแก้มก้นและต้นขาค่ะ
ส่วนท่าทางจะยากง่ายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ

สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ
และสัปดาห์นี้เราก็จะมา train weight training นะคะ
สำหรับ สิ่งที่ผู้หญิงอยากได้มากที่สุดนะคะก็คือก้นกับขานะคะ
ต่อไปนะคะเราจะเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ คือ squat นะคะ
ที่แตกต่างคือจะมีบาร์เบลนะครับมาถ่วงน้ำหนัก
จะวางไว้ที่หลังคอนะครับ อ่าหันหลังให้ดูหน่อยครับ
วางที่ตรงนี้นะครับจับไว้

แล้วก็ทำการพับสะโพก

หัวเข่านะครับไม่เกินปลายเท้านะครับ
หลังพยายามตั้งให้ตรงไว้นะครับอย่าแอนหลัง
ลักษณะท่านี้จะคล้ายๆกับเรากำลังนั่งบนเก้าอี้นั่นแหละค่ะ
แนะนำว่าให้ทำทุกวัน
วันละ สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต

รับรองว่าต้นขาจะกระชับ
รับก้นงามงอนแล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะเป็น leg lunge นะคะ
ท่านี้นะคะจะได้ในเรื่องของก้นกับ hamstring นะคะ

เอาบาร์เบลนะคะ วางไว้บนบ่าเหมือนเดิม
จากนั้นเราก็ก้าวขาข้างหนึ่งมาข้างหน้านะคะ

ทำอย่างนี้นะคะ
ห้าครั้งต่อหนึ่งเซตนะคะ
ยายามอย่าให้เข่ากระแทกพื้นครับผม
ท่าเนี้ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อหลังต้นขา
ที่มักมีปัญหาไม่กระชับ
ดูดีและลดเซลลูไลท์ให้หายไป
รวมถึงทำให้ก้นกระชับอีกด้วยค่ะ
ทำไปเรื่อยๆประมาณ สามสิบ ครั้ง

ฟิตปังสวยเป๊ะทุกองศาแน่นอนค่ะ ค่ะ

หรือว่ามีเซลลูไลท์ขาเยอะๆนะคะ

กว้างความกว้างของการจับเท่าหัวไหล่นะครับผม
ทีนี้แอนหลังลงไปขาตรง

เกร็งหน้าขาขึ้นมาค่ะ โอเค อ่า
ใช้ได้ครับ

ขาสวยเรียวงามงามงามงาม

สำหรับเวทเทรนนิ่งที่ขาดไม่ได้

ยกหัวขึ้นมาแล้วเตะขาขึ้นลง

ทำได้ตั้งแต่ สามสิบ วิถึงนาทีเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้สาวๆหลายๆคนนะคะ
ลองเอาวิธีการสอนแบบนี้

ค่ะอย่างเช่นขวดน้ำหรือว่าแจกันอะไรอย่าง
งั้นพวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ยแต่ก็คิดว่าจะท่ายากก็แค่สควอตเอง
สำหรับช่วงนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ยังเจอกันได้อีกค่ะ
ค่ะ ใกล้วันเขาเรียกว่าใกล้วาเลนไทน์ใกล้วันแห่งความรักนะคะ เราก็จะมีของ
มาฝากกันค่ะ ใช่อะอยากรู้แล้วว่าอะไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ พรุ่งนี้ค่ะกลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ ตอนบ่ายโมงตรง
อืมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป